ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่กันแล้ว

เมื่อวานแอบถามไปว่าวันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องของราศีที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเดินทาง

ใช่ค่ะเชื่อว่าในช่วงนี้นะคะหลายคนเนี่ยเริ่มวางแผนในเรื่องของการเดินทางไกล
การเดินทางในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าจะมีสามราศีด้วยกันที่ต้องบอกก่อนนะคะ
บอกในเรื่องของการต้องระมัดระวังตัวนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดระหว่างการเดินทางนะคะ

ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีเมษ ใช่ค่ะ ราศีเมษ
ชาวราศีเมษนะคะที่ตอนนี้อาจจะมีแพลนในเรื่องของการเดินทางไกลในช่วงนี้
เดินทางได้นะไม่ใช่ว่าห้ามเดินทาง
แต่ว่าต้องเดินทางด้วยความไม่ประมาท
ใช่ค่ะจะต้องมีในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเดินทางให้ดี
เพราะว่าการเดินทางของชาวราศีเมษเนี่ย
มันอาจจะมีในเรื่องของปัญหาระหว่างการเดินทาง

ใช่มีอุปสรรคมีปัญหาอาจจะมีการผิดแพลน
รถเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าไปได้อาจจะช้าหน่อย

ไม่ควรที่จะไปทำอะไรที่มันเป็นกิจกรรมที่มันมีความเสี่ยงสูง

มีความเสี่ยงเช่นไปกระโดดหน้าผาไปบันจี้จำ
เป็นเอ็กซ์ตรีมหน่อยอย่างนี้ช่วงนี้ก็เว้นไปก่อน ใช่
กิจกรรมที่มีความเสี่ยงนะคะอย่างที่ฉันเคยไปขึ้นดอย

ขึ้นไปข้างบนเนี่ยเหมือนจะหลุดออกมาเลย
ก็ต้องระมัดระวังหน่อยสำหรับราศีเมษที่จะเดินทางไกลในช่วงนี้

เพราะว่าเหตุที่จะเกิดเนี่ยมันจะเป็นเหตุแบบเล็กน้อย

อย่าเพิ่งกังวลจนแบบฉันไม่ออกจากบ้านแล้วฉันไม่
ไม่เป็นไรไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวเรามีเคล็ดลับในการแก้ไขด้วยนะคะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะดิฉันอยากจะย้ำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะคะ
เพราะว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพวกสุขภาพ
สุขภาพร่างกายเนี่ยอาจจะมีการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นได้นะคะ
เพราะว่าเวลาเราเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเราจะไปกินอาหารที่มันไม่ค่อยคุ้น

ใช่ค่ะหรือว่าเราอาจจะไปเจอสภาวะอากาศที่อาจจะเหมือนกับว่าไม่ค่อย
เหมือนกับว่าไปเจออากาศหนาวอากาศร้อนอะไรอย่างนี้อาจจะทำให้เราแบบมีปัญหา

ฟิตร่างกายให้ตัวเองแข็งแรงพยายามประคองสุขภาพของตัวเองไว้
เพราะว่าถ้าเราไปเจ็บป่วยตอนที่แบบเราท่องเที่ยวเนี่ย โอ้มันหมดสนุกแล้ว โอ้จะไม่ สนุก
อันนี้น่าจะดีที่สุดได้รู้ก่อนว่าร่างกายเราเป็นยังไงนะ
หรือว่าพักผ่อนให้เพียงพอเนาะพักผ่อนเยอะก็สามารถช่วยได้นะคุณผู้ชม
ราศีพฤศพเนี่ยก็ต้องพกพวกแบบยาอะไรอย่างนี้ติดตัวไหมคะหมอไก่
เผื่อไว้ได้ไหมควรเลยค่ะนะคะถ้าสมมติว่าใครที่แบบเป็นโรคประจำตัว
มีใช้ยาประจำอยู่แล้วห้ามขาดเด็ดขาดไม่งั้นงานเข้า
นะคะหรือว่าอาจจะแบบว่าเตรียมในเรื่องของพวกยาสามัญประจำบ้านไปด้วย

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปแค่ส่วนหนึ่งให้มัน พอดีกับวันที่เราไป เที่ยว เอออ๋อยา สามัญแล้วกันนะ คุณผู้ชม
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่ต้องระมัดระวังก็คือ

ถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตามีความแรงพอสมควร

ใช่ค่ะเพราะว่าต้องระวังในเรื่องของพวกการเดินทางด้วยนะคะ

รวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพด้วยสองอย่างมารวมกัน
เพราะฉะนั้นชาวราศีกันนะคะควรที่จะใช้ความระมัดระวัง

แล้วควรที่จะวางแผนการเดินทางเอาไว้ล่วงหน้าให้ดี
หรือว่ามีแผนสำรองเอาไว้หน่อยก็จะดีมากเลย
ค่ะเผื่อว่าบางทีมันมีการผิดแผนหรือไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดไว้เราก็จะได้แก้ไข
ปัญหาได้ใช่ไหมคะทั้งเรื่องของสุขภาพเองรวมไปถึงเรื่องของการเดินทางก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังวางแผนกันหน่อย
แล้วอย่างนี้มีเคล็ดลับอะไรที่จะสามารถแก้ไขหรือผ่อนหนักเป็นเบาได้บ้าง
จะมีสามเคล็ดลับด้วยกันนะคะจะทำทั้งสามอันเลยก็ได้หรือว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
ได้อย่างหนึ่งหรือทั้งหมดก็ได้คือรวมทั้งราศีทั้งสามราศีนี้
รวมไปถึงราศีอื่นด้วยสามารถทำได้เช่นกันเริ่มเลยจ้า นะคะ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือควรที่จะหาโอกาสไปไหว้เจ้าพ่อม้า
เจ้าพ่อม้า อ่าใช่ค่ะเจ้าพ่อม้าเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะคะอยู่ที่เยาวราช ครับ
ใช่เลยค่ะการไหว้เจ้าพ่อม้านี่ก็คือเสริมดวงในเรื่องของการเดินทางโดยตรง
อย่างต่อมาถ้าสมมุติว่าไม่สะดวกอย่างบางคนอยู่ไกลไม่สะดวกที่จะมาเยาวราช
ยังไงดีคะก็ให้ไปทำบุญถวายสังกฐานพร้อมกับรองเท้าแตะหนึ่งคู่
รองเท้าแตะหนึ่งคู่เท่านั้นสามารถช่วยได้เป็นการเสริมดวงชะตา
แล้วอีกข้อล่ะคะ อีกข้อนะคะก็คือให้ไปตรวจสุขภาพ

ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าให้เราแก้เคล็ดเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวไป

สามารถทำกันได้ทุกราศีเลยนะคะถือว่าเป็นเคล็ดลับดีก่อนเดินทางนะจ๊ะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่สำหรับเคล็ดลับดีด้วยนะคะ